ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขดอกละยี่สิบวินาทีซึ่งโบนัสหลังตู้นะครับจะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งตู้ ห้าพัน บาทสองตู้
และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้ พร้อมไหมครับ สาวน้อยเชียร์นะ ลุ้นกันนะ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องภาษาไทยระดับชั้นปห้าครับ
บางวันแม่ไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวให้ผมกินพวกผมก็ต้องไปเก็บผักข้างบ้าน
ผมก็จะเอาผักนั้นมาผัดให้แม่ให้ย่าให้พี่ให้น้องกินครับ
ก็อยากไปโรงเรียนอยู่ครับแต่ก็ต้องช่วยแม่กับพี่โถทำงาน
เวลาที่บ้านผมไม่มีตังค์ผมก็ไปหาเก็บผักข้างบ้านครับ
แล้วก็เอามาประกอบอาหารครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือคำย่อใดไม่ถูกต้อง
สถานีตำรวจ ภูธร สตพ.

ถูกถูกถูกถูก
ถูกถูกถูกถูกถูก ถูกไม่ถูก ถูก

ถูกถูกถูกถูกถูก ถูกครับ เฮ้ย

ไม่ใช่ตัวย่อของคำว่า

รับเงินทุนไปต่อชีวิตหนึ่งข้อ
บาทกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

กรีดยางสองคนกับแฟนก็พออยู่พอกิน
จ้ะมันก็พอเลี้ยงครอบครัวจ้ะ
เวลากรีดยางบนเขามันก็ลำบาก
เขามันสูงอะจ้ะมันต้องเดินขึ้น
พอเราทำงานคนเดียวเราก็เหนื่อยมากร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรง
เคยล้มวูบอยู่กลางป่าคนเดียวแบบไม่มีใครเห็น
รู้ตัวอีกทีนึงก็เกือบเย็น
ก็กลัวกลัวตัวเองจะเป็นอะไรไปกลัวลูกไม่มีใครดูแลมีใครเลี้ยงจ้ะ

ลายสารในกระติ๊บนี้ไม่มีสีอะไร

ลายสารในกระติ๊บนี้นะครับไม่มีสีส้มนอกนั้นมีหมดเลยในตัวเลือกนั้นนะครับ จ้ะ
จะเป็นสีม่วงก็มีสีชมพูก็มีสีฟ้าก็มีแต่สีส้มไม่มีนะครับ
เพราะฉะนั้นน้องกุ้งตอบถูกอีกหนึ่งข้อนะครับ
ครอบครัวน้องโถจากจังหวัดระยองได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้สองข้อ
หนึ่งหมื่นบาทกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เอาละเรื่องต่อไปคือเรื่องลิเก
เวลาฝนตกอย่างนี้ เขาหยุดเรียนบ่อยกลัวเขาจะเรียนไม่จบ

เพลงลูกทุ่งที่พระเอกลิเกประเทืองเสียงกาหลง
ร้องชื่อเพลงอะไร

ถูก

หนึ่งแสนบาทและเราไปลุ้นอีกข้อหนึ่งหนึ่งล้านบาทนะฮะถูกไม่ถูก

ถูกถูกถูก

ถูกถูกถูกถูก ไม่ถูก อุ๊ยพูดผิด

เพลงลูกทุ่งที่พระเอกลิเกประเทืองเสียงกาหลงร้องนั้น

แต่คุณย่าก็พลาดไปแล้วหนึ่งข้อไม่เป็นไร

แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนกันต่อ

เรื่องสุดท้ายครับในวันนี้เชียร์กันนะครับคุณผู้ชม
จากเรื่องงานช่างครับ
ที่แม่ทำงานตังค์ไม่พอใช้
แม่ไม่มีตังค์ให้ไปโรงเรียนครับ

เพื่อไปช่วยแม่กรีดยาง

อาทิตย์หนึ่งก็หยุดสามวันมั่งสี่วันมั่งครับ
และบางทีผมก็เป็นลูกจ้างในอู่ซ่อมรถ
ก็จะไปช่วยเขาขันน็อตเครื่องมั่ง
ถอดล้อล้างรถมั่ง

ไขน็อตจำนวนสิบสี่รู

น้องโถทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้

โอกาสนะฮะเลือกกุญแจได้สามดอก

ดอกแรกใครจะเป็นคนเลือกครับ

และกุญแจดอกที่สามใครครับ

กุญแจดอกแรกจะเลือก

ดอกที่สองจะเลือกดอกไหนครับ

เพื่อไม่เอาเปรียบซึ่งกันแล้วกันเนอะ

กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที

เร็วเร็วเร็วออกแล้วหนึ่งดอกเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ขึ้นมามาไป

เฮ้ย

อีกดอกนึงไปไม่เป็นไร ดอกนึง

เอาแล้ว
มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งนะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่ ดังดังดังอีก ดังอีก
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
มาผมจะเลือกดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสองจะได้โบนัสกลับไปว่าเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นกูก็ได้ได้หมื่นแดงแล้ว ห้าพันบาท ตู้นี้หนึ่งหมื่นแน่นอน

อีกหนึ่งตู้นะครับตู้โบนัสหมายเลขสี่

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
ตู้ที่เหลือนะครับคุณผู้ชม
ตู้โบนัสหมายเลขสองโบนัสหลังตู้ก็คือ

ครอบครัวของน้องโถจากจังหวัดระยองนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตวันนี้ไม่น้อยเลยนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม

จะต้องลำบากตรากตรำสักแค่ไหน

ยิ่งใหญ่กว่าความลำบากที่เราได้เผชิญ
ผมเชื่อมั่นว่าเราจะต้องผ่านมันไปได้
ผมขอฝากครอบครัวหัวใจเกินร้อย

เอาไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนะครับ

เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ
หนูพี่เอฝากเยี่ยมด้วยนะลูกนะ
ถ้าเผื่อว่าหนูได้ไปเยี่ยมในหลังจากโควิดแล้วนะ
ขอให้ท่านทำใจดีให้แข็งแรงได้ออกมาอยู่

เราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวน้องโถ
ว่าเขามีวิธีมองบวกบวกพลังต่อชีวิตได้อย่างไรบ้าง
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้ว
ผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
นับสนุนช่วงมองบวกบวกพลังต่อชีวิตโดยเครื่องดื่มกระทิงแดง กุ้งทำงานหนักเพียงคนเดียวเพื่อเลี้ยงครอบครัว
ส่วนกุ้งเป็นลิ้นหัวใจรั่ว

เขามันสูงอะจ้ะมันต้องเดินขึ้น

กลัวลูกไม่มีใครดูแลมีใครเลี้ยง
แต่กุ้งหยุดไม่ได้
ถ้ากุ้งหยุดครอบครัวก็จะอด
พลังใจหนึ่งเดียวทำให้กุ้งยืนต่อไปได้ก็คือครอบครัวค่ะ
เป็นห่วงอนาคตเขาอยากให้เขาเรียนอยากให้มีความรู้
ในวันที่กุ้งลุกขึ้นไม่ไหว
กุ้งมองย้อนกลับไปเห็นรอยยิ้มจากครอบครัว
ทำให้กุ้งมีกำลังใจและพลังใจลุกขึ้นสู้ได้อีกต่อไปค่ะ

ฉันรู้สึกดีใจที่มารายการ เกมต่อชีวิต
ให้ครอบครัวของย่ามีพลังใจเพิ่มขึ้น
หากเรามองบวกบวกพลังใจให้ไปต่อ
ขอแค่อย่าท้อแท้และท้อถอยนะคะ

น้องเขาพิการตอนคลอดครับขาดออกซิเจนไปชั่วขณะ ทุก
ทุกคนในครอบครัวผมช่วยกันทำงานหาตังมาช่วยรักษาน้องนิวตันครับ
เสียบปลาหมึกนะครับพร้อมย่างจำนวนยี่สิบสี่ไม้

ทำได้ ทำได้ จะได้